มีเรื่องที่เกิดขึ้นในคลองที่วัดหัวกระบือย่านพระรามสองครับ
คือชาวบ้านเขาก็ไปร้องเรียนเขตบางขุนเทียนนะฮะ
เจ้าของพื้นที่บอกว่าโอ้โหคลองนี่น้ำมันไม่ไหลเลย
กลิ่นเน่าเหม็นมากขยกขยะผักตบชาวาอะไรเต็มไปหมด
ทางสำนักงานเขตบางขุนเทียนก็เลยนำเจ้าหน้าที่มาขุดลอกคูคลองให้นะครับ
เป็นคลองภายในวัดหัวกระบือย่านพระรามสองนะครับ
นี่ฮะท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตนายธนาชิตชูติการก็นำทีมมา
ลอกคูคลองขุดไปขุดมาเอ้าไปเจอท่อนไม้สักขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางแปดนิ้ว
ท่อนไม้เนี่ยยาวประมาณ สี่ถึงหก เมตรซุกซ่อนอยู่ในคลองรวมกว่า ห้าสิบ ท่อน
สงสัยจะนี่แหละที่ไปขวางทางน้ำน้ำก็เลยไม่ไหลนะครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ประสานไปยังกรมป่าไม้แล้วนะครับว่า
ให้ช่วยตรวจสอบแหล่งที่มาของไม้สักหน่อย
เพราะว่าตัดมาอย่างถูกกฎหมายขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่านะครับ
อย่างไรก็ตามครับท่านเจ้าวาดวัดหัวกระบือพระครูวิบูลพัฒนกิจ
ท่านยืนยันว่าท่อนไม้สักทั้งหมดได้มาอย่างถูกต้องนะครับ
มีผู้ใหญ่แดงไม่ทราบชื่อกับนามสกุลจริงจากจังหวัดกาญจนบุรี
เอามาบริจาคให้บอกว่าให้วัดเอาไปสร้างโบสถ์ไม้สักโบราณ
ยืนยันว่ามีเอกสารการได้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
พร้อมให้ตรวจสอบ แต่มันก็มีคำถามขึ้นมาทันทีว่า
แล้วทำไมไม่วางไว้ดีเอาไปแช่น้ำซุกอยู่ใต้น้ำใต้คลองทำไม
บอกว่าคือยังไม่มีการประสานจากทางสำนักงานเขตบางขุนเทียนที่กรุงเทพมานะ
แต่เท่าที่ดูจากข้อมูลเบื้องต้น
เรื่องของไม้ที่ตัดมาคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
เพราะเป็นภูมิปัญญาแบบโบราณแบบชาวบ้าน
ในการถนอมเนื้อไม้ทำกันมาเป็นร้อยปีแล้ว

เพราะว่าไม้สักหรือว่าไม้ที่จะเอามาสร้างบ้าน

จะเอาไปแช่น้ำเพื่อป้องกันปลวกมอดแมลงมากินเนื้อไม้
คือปลวกมอดแมลงที่มันไปกินเนื้อไม้เนี่ย
เพราะว่าในเนื้อไม้มันมีแป้งกับน้ำตาล
ทีนี้ถ้าจะเอาไม้ไปใช้ไปสร้างแล้วให้มันอยู่ทนทนเป็นร้อยปีเนี่ย
ต้องไปจำกัดจัดการกำจัดแป้งกับน้ำตาลจากตัวไม้ออกก่อน
เพราะฉะนั้นการเอาไปแช่น้ำมันจะทำให้แป้งกับน้ำตาลในตัวเนื้อไม้มันเจือจาง
พอแป้งกับน้ำตาลมันหายไปมันเจือจางไป
ปลวกมอดแมลงมันก็ไม่มีอะไรมากิน

อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
ส่วนถ้าเอาไม้ไปแช่น้ำแล้วไม้มันขยายไหมล่ะ
มันบิดมันเบี้ยวไหมล่ะเหมือนประตูบ้านเราเวลาฝนตกก็ยังแบบบวมขึ้นมาใช่ไหม

ก็ต้องเอาไม้ไปเข้าขั้นตอนการอบอีก